ประเด็นคุณหญิงสุดารัฐเรียนทราบว่าอนาคตใหม่ได้เคยชี้แจงแล้วนะคะว่า
เอ๊ะก็คุณหญิงสุดารัฐไม่ได้เป็นสอสอเนื่องจาก

แต่ทีนี้เมื่อถึงสุดท้ายปลายทางแล้ว
บรรทัศน์สุดท้ายของคุณหญิงสุดารัฐก็ยังไม่ได้เป็นสอสอ
ทำไมอนาคตใหม่จะยอม

คือเหมือนยอมถอยอะเหมือนแบบเจรจาต้าอวยกันอะ
ได้พี่ไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ป่ะคะ
ผมต้องบอกว่าเราให้น้ำหนักกับเรื่องอะไร
เราให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรก่อนครั้งนี้นะครับ
พรรคอนาคตใหม่ก็ยืนยันว่าน้ำหนักของการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็พูดมาตลอดภารกิจอันดับหนึ่งก็คือการหยุดยั้งอำนาจการสืบทอดอำนาจของคสช.นี่คือน้ำหนักมันอยู่ที่เรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนตัวของคุณสุดารัตน์เนี่ยนะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นสสแต่
แดงเจตจำนงเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสองของพรรคเพื่อไทย อันดับหนึ่งคือคุณวิโรจน์ซึ่งก็คือหัวหน้าพรรคนะครับอันดับสองก็คือคุณหญิงสุดารัตน์ดังนั้นก็เห็นแล้วว่าคุณสุดารัตน์มีความแสดงแสดงความจริงใจจริงๆค่ะ ค่ะ
ที่จะลงมาอยู่ในระบบนะครับอันดับที่หนึ่ง
มันทำให้คนที่อยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ไม่มีโอกาส
ดังนั้นดังนั้นเพื่อรักษาวัฒนธรรมว่าพรรคอันดับหนึ่ง
ต้องได้รับการต้องมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
พรรคอันดับหนึ่ง นายกรัฐมนตรีควรจะมาจากพรรคอันดับหนึ่ง

ผมต้องยืนยันอีกครั้งผมต้องยืนยันอีกครั้งอันนี้ไม่ใช่เรื่องบุคคล ไม่ใช่เรื่องพรรคอันนี้เป็นเรื่องหลักการ
เราไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้เพราะอันนี้เป็นพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ต่อให้เป็นพรรค พรรค พรรคอะไรดีพรรค พรรคใดก็แล้วแต่นะครับใดก็แล้วแต่

เรียนสรุปถูกไหมคะคือที่อนาคตใหม่มองเนี่ย แม้บรรทัดสุดท้ายคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ใช่สสแต่เธอไม่ได้เป็นสสเพราะระบบการเลือกตั้งการคิดคะแนน
แต่ไม่ใช่ไม่เป็นสอสอโดยเจตจำนงหรือความตั้งใจ
ใช่คุณหญิงสุดารัฐต้องการไปเป็นสอสออยู่แล้วลงเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสองนะฮะ
คือแค่นี้ที่อนาคตใหม่รู้สึกว่ารับได้